สวัสดีค่ะ บันเทิงไทยรัฐมาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
เจอเจอกับดิฉันค่ะเรือนขวัญแล้วก็คุณเชอรี่นะคะ
ใช่ค่ะมาเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยนะคะสำหรับหลายคนที่รอคอยคอนเสิร์ตการกลับมาของคุณโบสุนิตานะคะ
คราวนี้สมใจกันอย่างแน่นอนค่ะกับ Rhythm of Bo สุนิตานั่นเองนะจ๊ะนี่เลยค่ะ
โบนะคะก็ขอมาเรียกน้ำย่อยพร้อมกับบอกเล่าถึงความสนุกสนานที่กำลังจะเกิดขึ้นในคอนเสิร์ตครั้งแรกในชีวิตของเธอนะคะ
หลังจากที่ออกเพลงมาแล้ว ยี่สิบสอง ปีก่อนหน้านี้เคยขึ้นไปแจมกับคนนู้นทีคนนั้นทีนะคะ
คราวนี้แบบเต็มตัวเลยนะคะมีแขกรับเชิญค่ะพี่ป๊อตธนชัยนะคะ
ลิปตาก็มาปิงปองศิรศักดิ์ด้วยแล้วก็จักรชวินรวมไปถึงพี่ต้ามิสเตอร์ทีมมาร่วมงานในครั้งนี้ด้วยค่ะ
แฟนสามารถร่วมฟังเพลงเพราะแล้วก็ไปบันทึกความทรงจำไปด้วยกันนะคะ
ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ล่ะค่ะ
มีป้ายไฟด้วย เธอเป็นเธอคนเดิมได้ไง เคยต้องเสียใจ อย่างนี้เลย เจ็บปวดเหลือเกินไม่เคยต้องช้ำใจ อย่างนี้เลย โอ้โห
ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะแล้วนี่ขึ้นภาพมานะคะ
ฮานิไปขึ้นโชว์ความน่ารักแล้วก็ร้องเพลงบนเวทีหรือเปล่า
เพราะว่าพี่เล็กเนี่ยเขาก็เป็นนักร้องเก่าใช่ไหมล่ะ
สไตล์ของพี่โบจะเป็นยังไงกันบ้างค่ะ

เพราะว่าลูกเราก็สับซ้อมร้องทุกวันในคลิปที่เรา คือเขาสั่งมาว่าไม่ให้พูด

ถ้าเรื่องลูกโบไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ว่าเขาพร้อมไหม

เพราะว่าแต่ละคนที่อยู่บนเวทีก็ร้องเพลงกันเก่ง

เรื่องลุคเนี่ยเดี๋ยวต้องให้แชร์กันเข้ามานะว่าอยากเห็นอะไร
แต่ว่าอย่าเซ็กซี่เยอะเพราะเราเป็นคนแต่งตัวแบบ
จะให้มาผ่าองค์ผ่าอกก็ไม่ใช่ใช่ไหม

แต่เป็นแดนแบบเป็นแดนโปงชึ่งนะไม่ได้
ซึ่งสัมชาติเนี่ยได้
ปีทั้งทีนะคะพี่โบแหวกนิดแหวกหน่อยไม่น่าจะเป็นอะไรนะคะ